คุณผู้ชมครับเรายังคงตามกันต่อกับคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
แต่ว่าล่าสุดมันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาชื่อว่าในหลาน
เพิ่มมาอีกแล้ว อ่าในร้านเนี่ยเป็นคนไปเอา
ข้าวของเครื่องใช้และโทรศัพท์มือถือของจารุชาติมาสทอง อ่า
ที่ประสบเหตุรถชนและเสียชีวิต ไปเอามือถือเขาไปทำลายแล้วก็ไปทิ้ง ค่ะ
ถามว่าไปทำลายทำไมเขาบอกว่าเขาสนิทกันกับจรุชาติ
เพราะว่าเป็นทำงานด้วยกันนะฮะแล้วเขาบอกว่าในมือถือจรุชาตินั้นมีรูปเขาเยอะ
เขากำลังจะลงสมัครการเมืองท้องถิ่นกลัวมีปัญหาก็เลยเอาไปทำลายแล้วก็ไปทิ้งซะ
ต้องถอดซิมด้วยเหรอคะ นั่นสิฮะมันเลยเป็นความชอบ
เพราะมันเป็นการทำลายความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อระบบของรัฐทั้งหมด
ก็กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยค่ะ
นั่นแหละฮะมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนมาจากความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศจุดยืนในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีที่พนักงานอายการสั่งไม่ฟ้องวรยุทธ์อยู่วิทยาในคดีขับรถไปชนตำรวจจนถึงแก่ความตาย
แต่ว่าท่านไปพูดเนี่ยในระหว่างการไปปรัฐกฐาพิเศษในช่วงสายที่ผ่านมาครับ
บอกว่าเรื่องนี้ท้าทายระบบยุติธรรมและระบบกฎหมายของไทย
รวมไปถึงกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อระบบของรัฐทั้งหมด
ซึ่งตัวท่านนายกเองบอกว่าไม่โอเคกับเรื่องที่ไม่ชัดเจนครับ ผมเห็นว่าเรื่องสำคัญเพราะมันท้าทายระบบยุติธรรมระบบกฎหมาย
ซึ่งอาจจะกระทบต่อความไว้วางใจของประชาชน ทั้งหมด ต่อระบบรัฐทั้งหมด มันเป็นคดีหนึ่งในอีกหลายแสนหลายล้านคดี นะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีที่ผมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะผมไม่ต้องการให้ทุกอย่างมันถูกพังถูกสร้างความไม่เชื่อมั่นต่อไป
เพราะในเรื่องนี้จุดยืนของผมก็คือผมไม่โอเคกับหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน
จุดยืนของผมคือไม่โอเค
ท่านนายกบอกอย่างนี้นะฮะและย้ำด้วยว่าต้องการให้เรื่องนี้มีความโปร่งใส
จะติดตามอย่างใกล้ชิดพร้อมจะดำเนินการตามข้อสรุปของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา
ซึ่งมีความเป็นอิสระและเป็นผู้ที่เป็นที่ยอมรับของสังคม
ดังนั้นอยากให้ประชาชนทุกคนสบายใจและให้ความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมของประเทศนะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีการเสียชีวิตของจรุชาติมาสทอง
ทำไมมีคนไปทำลายโทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดของจรุชาติหลังประสบเหตุจนเสียชีวิต
ตำรวจรู้ตัวแล้วนะฮะพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า
คนที่เอามือถือของจรุชาติไปชื่อจริงคือพสินอัครเดชธนโชธหรือว่าในล้านในล้าน
เป็นลูกน้องคนสนิทของอดีตสวกองหรือว่าชื่อจริงคือชูชัยเลิศพงศ์อดิศรแล้วสวกองก็เป็นนายจ้างของนายจรุชาติมาศทองผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ในร้านยอมรับกับตำรวจว่าตัวเขาเนี่ยเอาโทรศัพท์ของจารุชาติไปพร้อมกับทำลายซิมโทรศัพท์แล้วไปโยนทิ้งถังขยะหน้าบ้านแล้วรถเก็บขยะก็เก็บไปแล้วตั้งแต่คืนที่เกิดเหตุ
เนื่องจากว่ารู้จักและสนิทกับจรุชาติเป็นอย่างมากในมือถือของจรุชาติที่ทำลายไปแล้วเนี่ยมีรูปของเขาเยอะเพราะจรุชาติชอบถ่ายไว้เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ประกอบกับมารู้ที่หลังว่าจรุชาติเนี่ยเป็นพยานปากสำคัญในคดีของบอสอยู่วิทยาทำให้ตัวในล้านเนี่ยกำลังเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเกรงว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะกระทบมาถึงตัวเขา
ก็เลยเดินทางไปรับโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่โรงพยาบาลไปทำลาย
แล้วก็โทรบอกแม่ของจรุชาติว่ามันเกิดอะไรขึ้นเบื้องต้นนะฮะ
แม่ของจรุชาติเองไปแจ้งความแล้วฐานความผิดยักยอกทรัพย์ต่อนายล้านนั่นเองนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ายืนยันได้ว่าแม้โทรศัพท์ถูกทำลายไปแล้ว
แต่มันมีวิธีการครับที่จะสืบหาข้อมูลว่าทำไมต้องทำลายโทรศัพท์เครื่องนี้ไป
แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้มันมีความสำคัญอย่างไรต่อคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับ
ส่วนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนายวิชามหาคุณประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และข้อกฎหมายที่ตั้งขึ้นโดยท่านนายกเองเนี่ยบอกว่า นะฮะ
นายวรยุทธ์เนี่ยยังคงมีหมายจับอยู่นั้นเนี่ยล่าสุดเรื่องนี้
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
พนักงานสอบสวนสน ทองหล่อ ทำ หนังสือ ไปถึงสตมแล้ว ขอให้ยกเลิกหมาย จับนายวร ยุทธ์ขอนแก่นสี่ นะครับระยองสี่ร้อยเอ็ดสี่เชียงใหม่สี่นะ
เนื่องจากอายการก็มีคำสั่งไม่ฟ้องสตมจึงลบข้อมูลออกจากระบบตามที่เอกสารแจ้งมา
ทำให้ปัจจุบันนายวรยุทธ์สามารถเดินทางเข้าออกประเทศไทยได้โดยที่ไม่ได้มีหมายจับนะครับ